วันเสาร์ตื่นเช้ามาก็สดใสรับเรื่องราวดีๆกันเลยแล้วกัน

ต้องพูดถึงนักร้องนักแสดงหนุ่มเสียงดีนะคะ
คุณกัณพัฒน์ค่ะที่เร็วนี้ตอนนี้จะเตรียมตัว
เข้าพิธีอุปสมบทในวันที่สิบธันวาคม
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

ก็คงจะเป็นวันที่ใกล้บวช

กะว่าจะตั้งใจแบบศึกษาธรรมะจริงจังเลย
เรื่องงานเคลียร์เรียบร้อยแล้วครับก็จริงแล้ววางแผนมาเป็นปีแล้ว